มีเรื่องให้ชาวเน็ตเนี่ยได้ตามสืบกันอีกแล้วเมื่อเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ย
ได้โพสต์ข้อความระบุว่าว่าและทำตัวเป็นดาราสายบุญ
คอยช่วยเหลือคนเดือดร้อนอุ้ยด่าฉันหรือเปล่านะ
ทุ่มทำบุญกับวัดพระบาทน้ำผู้อะไม่ใช่แล้ว อืม
ทำทีละเป็นล้านล้านนะ ทำทีละเป็นล้านล้านนะ
ทำตัวเป็นแม่พระนะพระใจบุญที่แท้ก็แค่หน้ากากอืม
ทำบุญสร้างภาพเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายครีม
บอกว่ารวยเป็นร้อยร้อยล้านใครใครก็เรียกว่าเจ๊
โชคดีผีผลักให้ได้เข้าวงการบันเทิงว่ะ
เอาล่ะกูว่าแล้วทำตัวเป็นดาราสายบุญคอยช่วยเหลือคน
เป็นตลกในรายการซิตคอมดังอ่าอะไรวะก่อนจะประกาศว่าตัวเองเนี่ย
ไปเล่นเป็นตัวตลกในซิตคอมดังก็ประกาศตัวเองว่าเป็นดารา
งงหนักมากนั่งขายครีมอยู่ดีก็มาเป็นดารา
หน้าตาบ้านเป็นแม่ค้าดีแล้วแต่ผู้ใหญ่ดันเอ็นดูเอ็นดู
สืบมาเห็นว่านางปรังปูริเย่ มาก อะไรคือปังปูริเย่
หนุ่มก็ไม่รู้ฉันก็เห็นเด็กทุกคนพูดกับเธอพูดกันหมดเลย
ก็เป็นเพลงไงคะคือแบบปังก็คือความดังใช่ไหมคะ
ปังปุริเย่วัตนาเบไอโกะ

บางทีเนี่ยนะก็บ้าบอลุกมาเป็นนางเอกลิเกว่ะ

รู้แล้วเหรอพี่มดทำหน้าแบบนี้
ก็นางหาเงินช่วยพระบาทน้ำผู้อีตั๊กรู้เหรอ

ตลกยังพอว่าแต่นางยังควักกระเป๋าทำเพลงอีก

ลงช่องยูทูปของตัวเองคนแห่ดูเป็นสิบล้านวิว

ถามจริงมูเตวัดไหนระวังของเข้าตัวนะ

อ้างตัวตัวเองเป็นพญานาคเธอ วันดีคืนดีก็เลื้อย อุ๊ย เฮ้ย ไล่ลำหมุนไปหมุนมาแล้วก็บอกตัวเองเป็นพญานาคสิงร่างนะเฮ้ย ขนาดแม่มดดำเชิญไปออกรายการ อะไรเฮ้ยพี่เคยมาออกรายการ พี่ แล้วไม่แล้วไงต่อแล้วไงต่อ นะ ไอ้แม่บอกเราคุณแม่รู้จักยังงงเป็นไก่ตาแตกถ้าจะบ้า
ซื้อวัวซื้อควายมาเป็นล้าน

ใครอะ

เออพี่หนูก็อยากรู้อะ

ใช่แองจี้ฉันเคยเสียที่นางเตรียมกุ้งเตรียมกล้องมาแล้ว
กูไล่กลับบ้านใช่ไหมเธออยู่พอดีใช่ป่ะหนูหนูหนูไล่ทำไม
ใช่แต่อันนี้นานมากแล้วใช่ป่ะ อยู่ดีตอนนั้นนางดังแล้ว
เออปรากฏว่านางมาปุ๊บแล้วนางไล่ไล่ไล่ฉันไล่กับนางกลับบ้านนะ
เอออ๋อนางแปลกไงอันนี้ฉันเชื่อแล้วจริงอันนี้ฉันเชื่อเธอ
จริงเออใช่ใช่ใช่เสร็จแล้วฉันเดินมามาจ๊ะเอ๋ฉันไปตอนนั้น
เธอหล่อนยังแต่งหน้าอยู่เนอะเธอยังไม่มีงานเยอะยังไม่ทิ้งฉันอย่างนี้เนาะ
เออเมื่อก่อนเธอยังแต่งหน้าให้ฉันอยู่ตั๊กทะแรดเออฉันว่าจริง
เป็นดาราเราด้วยเหรอ เขาเป็นดาราไปแล้วเหรอเธอ ใช่เป็นดารา
เขาบอกว่าน้องสายลมที่พัดวงกลมบอกมีสองปังนะมีปังปุริเย่กับปังปีนาศ
อุ้ยตายแล้วชอบคุณน้อง
ปังปีหน้ากับปัง จ้ะ สำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติ วีกิฟวีกิฟนี่ เหมาะจริงๆถ้าฉันมีมดลูกฉันก็
แล้วก็มีน้องชำเรียงน้องชำเรียงส่งมานะบอกว่าทะเบียนรถพยาบาลคันที่เกิดเหตุไปสักครู่นี้ทะเบียนนะ
ฮอนฮูกคอควายแปดห้าสามศูนย์ส่วนทะเบียนของรถท่านนายกเล็กก็คือ
ศูนย์เจ็ด คุณพระดำคุณเปิดรายการอะไรเหรอครับ
เดี๋ยวฉันต้องไปออกไง
คุณแม่อย่า คุณแม่อย่าโป๊ะ นี่ อะเปิด

คุณบอลเชิญยิ้มส่งเข้ามากลางรายการ

คุณบอลบอกผมเป็นแฟนรายการพี่นะบอกช่วยบอกหน่อยพี่บอกอยากรู้มาก
กับเขานะ จริงเหรอ ไม่แต่ฉันจริงๆฉันนึกออกแล้วตั๊กแทรดบอกฉันฉันนึกออกแล้ว บอลเชิญยิ้มเคยร่วมงาน
นางเคยมาถึงมาออกรายการฉันตอนนั้นนางก็ดังใหม่
ขอโทษนะเมื่อกี้เปิดคลิปเข้าไปมีคลิปที่เป็นรายการที่อยู่กับพี่ด้วย
จับก่อนจับก่อนจับก่อนเดี๋ยวก่อน
เออนางมาตอนนั้นตอนนั้นเอาครีเอทีฟออกไปคนหนึ่งเลยนะ
เพราะนางอย่างนี้แหละอู้มาถึงปุ๊บกล้องใหญ่เลย

ฉันเชิญมาออกรายการฉันไม่ได้ให้เธอมาแบบว่าเออ
ทำพี่โอ้หนุ่มกล้องเยอะกว่าฉันอีกใช่ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะใช่แล้ว
ฉันเอาน้ำสัตว์ฉันไม่เหมือนคนอื่นนะรายการฉันบ้าๆ

พูดดีมาก สะทุนสุดๆ ตกดึกล่ะ